อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ ชาวเน็ตก็แห่กันแชร์คลิปนะ
รถกระบะชนรถจักรยานยนต์แล้วหลบหนี
จนญาติต้องออกมาขอคนในโซเชียลค่ะ
ช่วยกันติดตามคู่กรณีมาชดใช้ค่าเสียหายแล้วก็ยอมรับผิดที่ทำไว้ค่ะ
ชนแรงนะคะ นี่เป็นภาพจาก
กล้องวงจรที่ติดหมวกกันน็อก
ให้เห็นวินาทีที่รถจักรยานยนต์ขี่มาตามถนน
ซึ่งแสงสว่างไม่เพียงพอนะคะ
เมื่อแซงรถเก๋งสีเหลืองผ่านไปได้ก็เจอกับกระบะที่โผล่ออกมาเต็มคัน
บริเวณจุดกลับรถแล้วก็ชนเข้าเต็มแรงค่ะ
ขณะที่กล้องวงจรปิดอีกตัวจับภาพได้
ขณะที่รถกระบะคันนี้กลับรถโดยไม่ชะลอมองรถที่มาจากด้านซ้ายก่อน
ทำให้รถจักรยานยนต์เบรกไม่ทันชนเข้าอย่างจัง
จนตัวคนแล้วก็รถกระเด็นนะคะ
ซึ่งเพจดังผู้ที่แชร์คลิปนี้จากอัลบั้มช่วยกันแชร์เหตุการณ์ชนแล้วหนี
พร้อมข้อความอยากให้ช่วยแชร์มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะ
โดยมองว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยถนนมืดมากทำให้มองทางไม่ชัดไม่ควรขับรถเร็ว
แล้วก็ส่วนใหญ่คิดว่าเป็นความประมาทของรถกระบะที่กลับรถตัดหน้าโดยไม่มองให้ดีก่อน
ชนแล้วยังไม่มีน้ำใจลงมาดูคนเจ็บอีกนะคะ
เหตุการณ์นี้ชายหนุ่มผู้ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตามที่เห็นในภาพก็มีบาดแผลเต็มตัวนะคะตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า
ซึ่งเจ้าของคลิปก็บอกว่าชายหนุ่มที่บาดเจ็บเนี่ยเป็นหลานชาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สี่ ธันวาคม
รถกระบะชนกับมอเตอร์ไซค์ที่หน้าปากซอยรามอินทรา สิบเก้า

ก็ได้แจ้งความขออภัยค่ะ ห้านาฬิกาก็คือตีห้านะคะ
ได้แจ้งความแล้วแต่ว่าคดีไม่มีความคืบหน้า
จึงต้องเดินเรื่องเองโดยไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดจากกอทม.
ทราบว่าคู่กรณีเนี่ยเป็นกระบะนิสสันบิ๊กเอ็มนะคะ
แต่ว่ามองเห็นทะเบียนไม่ชัดเจนค่ะ
อันตรายจัง
ช่วยกัน สี่ ธันวาคมประมาณตีห้าถ้าใครอยู่ในเหตุการณ์นั้น
มีภาพเพิ่มก็ช่วยกันหน่อยนะคะ